ชาวจีนเขาชอบนะ แล้วเขาบอกว่าฝากชื่อนามสกุลมาทำบุญถึงที่เชียงใหม่เยอะเลยครับ สุด

นอกจากนี้ยังมี หลิวเต้าหัว

ไม่มา เพราะเป็นซุปเปอร์สตาร์เมืองจีนผมไม่ได้มาหรอก
แต่นี่คือเหล่าบรรดาลคนจีนจริง
ชื่อนามสกุลชื่อเสียงเรียงนามแทร่เซอร์อะไรมาหมด

จริงที่นี่คือวัดร้องทานตำบลลวงเหนืออำเภอดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่
เขาส่งมาคืออะไรผ้าทายชื่อสกุลแทร่
คนจีนต้องมีแทร่ใช่ไหมล่ะชื่อแทร่
วันเดือนปีเกิดเขาบอกว่าชาวจีนเนี่ยฮิตมาก

พันเล่มนั่นหมายความว่านี่ต้องมีประมาณสัก สามพัน ชื่อ

ในพิธีนี้นะครับก็มีพระสงฆ์จำนวนร้อยแปดรูปเข้าร่วมสวดมนต์ด้วย
งานนี้นักท่องเที่ยวและเจ้าของร้านชาวจีนที่เขาขาย
วัตถุมงคลของไทยในประเทศจีน

ทุกวันนี้ไม่ว่าจะจีน

เกาหลีเกาหลีฮ่องกงไต้หวัน
แทบจะทุกประเทศที่เขาบอกว่ามีความเชื่อทางสายพุทธเนี่ยนะ
เขาก็จะมากราบไหว้ที่เมืองไทยกันเยอะเหมือนกัน
เอางี้ไทยเราไปต่างประเทศก็ยังไปกราบไห้ของเขาเลย
เราไปแบบญี่ปุ่นเราไปวัดญี่ปุ่นเลยใช่ไหมล่ะ
เหมือนกันครับ สำหรับพิธีกรรมนี้เขาบอกว่าจะเริ่มด้วยการจุดเทียนสะดอก
เพราะถือว่าเป็นความเชื่อและศรัทธาของชาวจีนที่เขาศรัทธาในพลังมูแบบไทย
โดยเฉพาะอย่างยิ่งในพิธีกรรมต้องมีอะไรพญานาค
พญานาคนี่มีชื่อเป็นภาษาจีนด้วยนะ เขาเรียกว่าสุยหลง ว่า
พญานาคนี่เหมือนมังกร อารมณ์ประมาณนั้นอะ
แล้วยังไงต่อชาวจีนที่เขามีความเชื่อความศรัทธาเขาเปิดร้านที่ขายเครื่องรางวัตถุมงคลของไทย
ในประเทศจีนเขาก็เลยไปทำแบบว่ารับส่งต่อบุญคนจีนเขาก็เลยฝากบุญกันมา
เมื่อกี้ที่ฉันเห็นเขาเหมือนไลฟ์เหมือนถ่ายเหมือนเซลฟี่แล้วพูดอยู่
เพื่อให้เห็นเลยว่านี่ทำพิธีกรรมให้เรียบร้อยแล้วนะสิ่งที่คุณส่งมาเราจัดการให้ผ่านข้ามประเทศกันไปเลย
สุดยอดเลยอะ สุดยอดจริงเรียกได้ว่าเป็นพลังความศรัทธาที่มาจากต่างประเทศ
ข้ามประเทศอะ เอองั้นไปถามหนึ่งในนั้นบ้างไหม
เป็นคนจีนเลยที่มาประกอบธุรกิจอยู่ในเมืองไทยชื่อว่าคุณเหลียงหวงปัว
เลี้ยงหัวกลัวเป็นคนจีนอายุสามสิบสี่ปีเป็นนักธุรกิจชาวจีนเขาบอกว่า
ในประเทศจีนเนี่ยนะมีคนรู้จักสำนักอาจารย์ทรัพย์เป็นอย่างดี
อ๋อเหรอ เรียกอาจารย์นะสำนักเนี้ยเขาเรียกว่าไปอีหนันซือแปลเป็นไทยให้หน่อย
บุรุษชุดขาวไม่เกี่ยวอะไรกับเรียอัลมาริดนะอันนั้นราชาชุดขาว
อันนี้คือเขาใส่ชุดขาวไงทำพิธีใช่ไหม ถูกต้องฮะ
คนจีนส่วนใหญ่เขามีความเชื่อในเรื่องนี้เขาก็เลยฝากชื่อนามสกุลแล้วก็ภาพถ่าย
มาร่วมจุดเทียนสะดอกเคราะห์และทำบุญกับทางวัด
ผมว่ามันเป็นเรื่องของการเผยแพร่วัฒนธรรมด้วยส่วนหนึ่งนะ
และเป็นอีกอย่างหนึ่งที่ก็คือเราได้ร่วมกันประชาสัมพันธ์
เพื่อให้คนจงคนจีนเขาไม่ได้แค่ส่งชื่อส่งลูกมาอย่างเดียวแล้ว
มาเที่ยว ต่อไปเขาจะต้องมาเที่ยวแล้วแหละ
ไต้หวันเองเนี่ยเขาจะมามูที่เมืองไทยบ้างแหละ
ใช่ไหมล่ะ เห็นไหมเออเป็นการแบบว่ากระตุ้นเศรษฐกิจ
ในประเทศรวมถึงการท่องเที่ยวแบบที่คุณชนะบอกด้วยนะคะ